พูดถึงภาคใต้นะคะก็ถือว่าเป็นหนึ่งภาคหนึ่งภูมิภาคที่
มีปัญหาในเรื่องของความเปราะบางด้านความมั่นคงในระบบไฟฟ้า
ซึ่งพื้นที่เกาะสมุยถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีจุดเสี่ยงสูงจุดหนึ่งค่ะ
วันนี้ไทยรัฐทีวีจะพาไปดูที่มาของปัญหานี้
รวมถึงแนวทางในการแก้ไข
ไปติดตามกันจากรายงานชุดปัญหาระบบไฟฟ้าภาคใต้

นี่เป็นเหตุการณ์ในร้านสะดวกซื้อร้านหนึ่งในเกาะสมุย

พนักงานต้องจดหมายเลขสินค้าด้วยมือก่อนยิงบาร์โค้ด
และคำนวณค่าสินค้าด้วยเครื่องคิดเลข
ซึ่งใช้เวลาการคิดเงินนานกว่าปกติมาก
แม้จะเป็นเพียงแค่ไฟดับจากการปรับปรุงระบบส่งไฟฟ้าตามปกติ
อำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีไม่มีโรงไฟฟ้าในพื้นที่
ไฟฟ้าที่ใช้รับผ่านสายเคเบิลใต้น้ำจากแผ่นดินใหญ่

เหมือนที่เคยเกิดขึ้นช่วงปลายปี สองพันห้าร้อย
สายเคเบิ้ลส่งไฟฟ้าระเบิด
ส่งผลให้ไฟฟ้าดับนานถึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง

ซึ่งเป็นรายได้หลักของเกาะนี้อย่างหนัก
คืนนั้นต้องไม่ได้เก็บค่าห้องเลยค่ะ

เขาไม่ได้มาอยากรับรู้ปัญหาของสมุย

ผู้ประกอบการก็ต้องใช้วิธีการพูดจา

หรือว่าต้องแถมให้เป็นค่าอาหาร

เพื่อรักษา มิตรภาพที่ดีกับลูกค้าไว้อะค่ะ
ไฟฟ้าบนเกาะสมุยรับมาจากแผ่นดินใหญ่

ความสามารถในการรองรับรวม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เมกะวัตต์

มีความต้องการไฟฟ้าสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ
เมกะวัตต์ ซึ่งถือว่าเพียงพอ

หากเป็นช่วงที่มีความต้องการสูง
ก็จำเป็นต้องเวียนดับไฟรายเขต
เนื่องจากว่าโหลดไฟฟ้าขึ้นถึงสูงสุด
ก็ต้องมีการ สลับกันใช้ค่ะ

ก็จะมีบางลูปที่ดับไฟเวียนกันนะคะ
เวียนลูปละสองชั่วโมงปิดไปอย่างนี้ค่ะ

โดยที่ไม่ทำให้กำลังไฟฟ้าเกิน
ที่ผ่านมาสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวเกาะสมุย
ได้ร่วมกันปรับเปลี่ยนการให้บริการ

เราก็เข้าใจนะคะว่าความจะให้ไฟฟ้า
ผลิตไฟฟ้าให้เหมือนเราต้องการทั้งหมด
ในทันทีมันคงเป็นไปไม่ได้
แต่ในภาคผู้ประกอบการเราก็เลยมานึกถึงว่า
เราจะทำยังไงเป็นโรงแรมซึ่งช่วยกันประหยัดไฟ
เปลี่ยนหลอดไฟหรือทำอะไรที่มันช่วยกันประหยัดไฟ
คือเราทำทุกวิถีทางที่จะให้
มีการลดการใช้ไฟฟ้ามากที่สุดเท่าที่จะทำได้
ซึ่งอันนี้จะเป็นการทำงานแบบวินวินค่ะ
เราก็ได้ประโยชน์ทุกคนก็ได้ประโยชน์ร่วมกัน
เพราะถ้าดับเนี่ยไม่เพราะผู้ประกอบการเดือดร้อน
ชาวบ้านคนที่อยู่ในเกาะสมุยทุกคนเดือดร้อนทั้งสิ้นนะคะ
ปัญหาไฟฟ้าขาดแคลนของเกาะสมุย
มาจากภาคการท่องเที่ยวที่เติบโตอย่างรวดเร็ว
ขณะที่สาธารณูปโภคต่างเติบโตไม่ทัน
การควบคุมการขยายตัวของธุรกิจที่เกี่ยวข้อง
เป็นแนวทางหนึ่งที่ผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวคาดหวังให้เกิดขึ้น
ไฟฟ้าเนี่ยเริ่มมีปัญหาประมาณสัก ยี่สิบ ปีที่ผ่านมานี่เองนะคะ
ก็คือมีสถานประกอบการขนาดใหญ่ โรงแรมห้างสรรพสินค้า
แล้วก็มีการสร้างห้องสร้างที่พักเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ปัญหาก็คือว่าความไม่ balance กันระหว่างผู้ใช้ไฟ
กับการที่จะมีไฟเข้ามาใช้ในสมุยเนี่ย
มันเติบโตมันมันไม่เสมอไม่ไม่เสมอภาคกันนะคะ
ด้านของธุรกิจเนี่ยเติบโตเร็วกว่า
เราอยากให้กำหนดจำนวนห้องพักที่เหมาะสม กับเกาะสมุยว่า
เราควรจะมีห้องพักที่บริการนักท่องเที่ยวเนี่ยจำนวนเท่าไหร่
มีห้างสรรพสินค้า มีห้าง convenience store เนี่ยเท่าไหร่
ในพื้นที่เท่านี้เนี่ยกำลังไฟฟ้าที่มีอยู่เท่านี้
เพื่อรองรับความต้องการไฟฟ้าที่เพิ่มขึ้น
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เตรียมที่จะขยายสายเคเบิลใต้น้ำขนาด หนึ่งร้อยสิบห้า กิโลโวลต์ อีกหนึ่งเส้น
ซึ่งจะทำให้ความสามารถรองรับไฟฟ้าเพิ่มขึ้นเป็น สองร้อยห้าสิบ เมกะวัตต์
โดยคาดว่าจะแล้วเสร็จในปลายปี สองพันห้า
ขณะที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
เตรียมลงทุนสายเคเบิ้ลใต้น้ำส่งไฟฟ้าไปที่เกาะสมุยอีกหนึ่งเส้น
เพื่อสร้างความมั่นคงในระยะยาว
แล้วก็ให้ทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยไปรับไฟที่เกาะสมุยโดยตรงเลย
งั้นในส่วนนี้ก็จะเพิ่มความมั่นคงให้กับทางเกาะสมุยได้นะครับ
ก็แผนเราจะเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ
หากมองแล้วปัญหาภาพรวมของเกาะสมุย
ใกล้เคียงกับปัญหาระบบไฟฟ้าในภาคใต้
คือต้องพึ่งพาแหล่งผลิตไฟฟ้าจากนอกพื้นที่
หากระบบสายส่งมีปัญหาอาจเกิดวิกฤตไฟฟ้าดับ
ซึ่งกฟผ.ได้แก้ไข
โดยวางแผนเพิ่มสายส่งขนาด ห้าร้อย กิโลโวลต์
ไปสนับสนุนเพิ่มเติมอีกหนึ่งเส้น

ขยายตัวเฉลี่ยร้อยละ ห้าถึงหก หรือกว่า หนึ่งร้อย เมกะวัตต์ต่อปี
จากปัจจุบันที่ราว สองพันเจ็ดร้อย เมกะวัตต์
การเพิ่มสายส่งอย่างเดียวจึงไม่เพียงพอ
และจำเป็นต้องมีโรงไฟฟ้าที่พึ่งพาได้

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน